มาดูความคืบหน้ากันต่อค่ะปุ๊ห้าศพนะคะลูกเขยที่ก่อเหตุฆ่ายกครัวห้าศพที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ยิงพ่อตากับภรรยาเสียชีวิตที่บ้านหลังแรกแล้วก็ไปอีกห้ากิโลไปบ้านญาติของภรรยา
แล้วก็ไปยิงญาติของภรรยาเสียชีวิตอีกรวมแล้วห้าศพนะคะ
แล้วก็จากการชนะสูตรล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าภรรยาของปุ๊ท้องจริงท้องสี่เดือนนะคะ
กว่าตำรวจจะจับได้เนี่ยตามไปนู่นถึงจังหวัดระนองปุ๊ขโมยรถจักรยานยนต์ไป
ไปติดรถคนอื่นเข้าไปแล้วก็ไปนั่งรถอีกคันไปที่ระนองกว่าจะไปจับได้
บ้านแม่ปุ๊อยู่ที่ระนองพอจับได้ เกือบจะข้ามไปพม่า
ใช่เขาตั้งใจจะข้ามไปพม่าเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่แนวชายแดนพอดี
ตอนตำรวจจับเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวเขาบอกไม่หนีแล้วหนีก็ตายไม่สู้ด้วยสู้ก็ตาย
ก็ส่วนหนึ่งของการให้การกับตำรวจเนี่ย บอกว่าภรรยาไม่ได้ท้อง นี่ยังเพิ่งมีประจำเดือนอยู่เลย
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าชนะสูตรมาแล้วว่าท้องจริงสี่เดือนนะคะดูสิ
แล้ววันที่จับได้นี่นะ บอกถ้าผมสู้ผมก็ตาย
แต่ไปฆ่าเขาตายตั้งห้าศพทีนี้พอควบคุมตัวได้นะคะไม่ได้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เพราะกลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรมก็เลยมีการทำแผนเหมือนกับเป็นลักษณะของการจำลองเหตุการณ์
ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วปุ๊คนนี้เขาก็อธิบายแจกแจงหมดเลย
ก่อเหตุอะไรยังไงสาเหตุคืออะไรเดี๋ยวลองไปฟังดู
ผมชักผมก็ไม่พูดเลยก็ยิงใส่พ่อตา พอยิงเสร็จแล้วก็เมียวิ่งมา
ครับ ยิงแล้วครับพอพอพอพอยิงพ่อตาปั๊บพ่อตาจะเริ่มล้มเมียวิ่งเข้ามาจับ กอดพ่อตา

เขาก็วิ่งออกไปทางต้นมะม่วงวิ่งตามไป ครับผมก็ตาม เจอนายที่อยู่ตรงไหน

เขาไม่ทันแล้ว พอตามเขาไม่ทัน ตามเขาไม่ทัน อ่าทางนี้เป็นบ้าน ทางนี้เป็นบ้านครับ ไอ้ที่พ่อตาไอ้พ่อไม่พูดอย่างนี้เมื่อกี้ทำไมไม่พูดอย่างนี้ ยิงก็ยิงเมีย ครับแล้วก็ขึ้นรถ ยังไงยืนยังไง ยิงแล้วก็ โอเค อืมคือ
สรุปแล้วก็เป็นเรื่องของการทวงคืนสมบัติ
ใช่ค่ะสามสิบล้านบาทเนี่ยค่ะ
นี่เป็นภาพขณะที่ตำรวจนำตัวในปุ๊
หรือนายธีรพลปิ่นอมรผู้ต้องหา
ฆ่าครอบครัวภรรยาเสียชีวิตห้าศพ

ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุตรดิตถ์
เจ้าหน้าที่กลัวว่าเดี๋ยวปุ๊จะถูกรุมประชาธรรม

ตลอดการจำลองเหตุการณ์ปุ๊
มันก็สารภาพอธิบายการก่อเหตุทุกขั้นตอนนะคะ
ตั้งแต่การยิงพ่อตายิงภรรยา

ไปยิงแม่ยายกับญาติอีกสามศพ
การทำแผนพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้สักถามในปุ๊ถึงปมการก่อเหตุในครั้งนี้นะคะจากคำสารภาพของในปุ๊
เราก็เลยจำลองเป็นภาพกราฟิกให้ได้ดูกันแบบนี้ค่ะ ในปุ๊สารภาพว่า
เดิมทีเนี่ยขับรถมาที่บ้านพ่อตา เพื่อมาง้อนางกัญญาพัฒน์ภรรยา
แต่ฝ่ายหญิงยืนยันจะขอเลิกสถานเดียว ในปุ๊ก็เลยบอกว่า ครับ
ถ้าจะเลิกก็ต้องคืนของทั้งหมดมาและตั้งใจบอกให้พ่อตา
เซ็นเอกสารโอนทรัพย์สินทั้งหมดคืนให้ แต่พ่อตากลับตะโกนด่าทอด้วย
คำหยาบคายและพูดว่าไม่ให้ อยากได้ก็ไปฟ้องเอา
จากนั้นนางกัญญาพัฒน์ภรรยาก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ให้ใครทั้งนั้น
ส่วนในปุ๊ ถ้ายังจะเข้ามาที่บ้าน จะแจ้งความฐานบุกรุก
พ่อตาก็พูดขึ้นมาอีกถ้าจะพังก็ให้มันพังไปในวันนี้
สมบัติถ้าอยากได้ตนให้นะแต่ไปฟ้องเอา
ปุ๊ก็เลยบอกไปว่าถ้าไม่เซ็นให้วันนี้จะยิง
กัญญาพัฒน์ภรรยาได้ยินก็ตะโกนใส่ในปุ๊ว่า
ถ้าแน่จริงก็ยิงเลยในปุ๊ก็เลยหันปากกระบอกปืน
ไปที่พ่อตาและยิงใส่พ่อตาจนพ่อตาล้มลง
จากนั้นนางกัญญพัฒน์ก็โดนยิงอีก แล้วก็ปุ๊ไล่ยิงคนอื่นในบ้าน
จังหวะตรงนั้นนะคะมีคู่เขยที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ในบ้าน
คว้าปืนมายิงใส่ในปุ๊หนึ่งนัด ปุ๊ก็เลยกราดยิงใส่คู่เขย ครับ
จนโดนมือไปหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บแต่กระสุนหมดในปุ๊ก็หลบ
วิ่งไปเอากระสุนปืนที่รถพอกลับไปคู่เขยหนีไปแล้ว
ตอนนั้นปุ๊บอกว่าไม่ได้สนใจภรรยาหรอกแต่ต้องเดินเข้าไปดูอีกครั้ง
เพราะเห็นว่าพ่อตายังไม่ตาย นอนคว่ำหน้าอยู่
พ่อตาก็เงยหน้ามองหน้าปุ๊แล้วก็พูดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเซ็นให้
ปุ๊ก็พูดกลับไปว่าแล้วทำไมพ่อถึงไม่พูดอย่างนี้ตั้งแต่แรก
จะได้ไม่เกิดเรื่อง พูดประโยคนี้เสร็จยิงซ้ำ
ปุ๊ยิงซ้ำนะคะยิงซ้ำใส่พ่อตาและยิงซ้ำใส่ภรรยาจนหมดแม็กซ์อะค่ะ
อันนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์ตามคำให้การของปุ๊นะครับ
ส่วนบ้านอีกหลังในปุ๊บอกว่าอารมณ์พาไป อารมณ์พาไปให้ไปก่อเหตุ
เพราะเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าจะฆ่านางกัญญาพัฒน์
ก็จะฆ่าให้หมดทั้งตระกูลเคยพูดแล้วก็เลยทำตามที่พูด
ตัดสินใจขับรถไปที่บ้านหลังที่สองซึ่งเป็นบ้านของนางน้ำผา
ซึ่งเป็นฝาแฝดของแม่ยายนะคะพอไปถึงปุ๊ผลักประตูเข้าบ้านไป
ยิงน้ำผาเป็นคนแรกต่อด้วยน้ำพึ่งแม่ยาย
นายเกียงกับในกุ้งที่อยู่ในบ้านก็กระโดดหน้าต่างหนีกันไป
สองคนนี้แกล้งตาย ปุ๊ก็เลยออกจากบ้านค่ะ
ขับรถหลบหนีแต่ระหว่างที่กำลังจะหนี
พี่สาวของแม่ยายอะค่ะนางกระหนกวันมาเห็นพอดี
แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยยิงนางกระหนกวันไปสี่นัด
จนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ฝั่งน้องเมียถือจอบเดินเข้ามาผมก็ผมก็ชักปืนขึ้นมา
แต่ผมยังพูดอีกคำนึงว่าผมยังไม่ได้ยิงนะ
ผมจะผมว่าตกลงมึงจะเอาอย่างนั้นใช่ไหมอ่าแล้วผมก็
เห็นครับเขาบอกเอาดิเพราะว่าแต่ก่อนทะเลาะกันแค่ไหนผมก็ไม่เคยยิง

พ่อไม่พูดอย่างนี้
ทำไมไม่พูดอย่างนี้ ยิงผมก็ยิงเมีย ครับแล้วก็ขึ้นรถ

แต่ทั้งหมดนี่เป็นคำให้การของในปุ๊คนเดียวนะฮะ
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุเนี่ย
อันนี้เห็นการยิงการก่อเหตุเนี่ยเห็นชัด
แต่ไม่ได้ยินเสียงว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะเราเป็นการจำลองเหตุการณ์ตามคำให้การของในปุ๊อะนะคะ
ทีนี้พอก่อเหตุเสร็จในปุ๊บอกว่า
ก็กลับบ้านของตัวเองที่จังหวัดพิศนุโลก
โทรศัพท์บอกแม่ว่าฆ่าคนมาอยากจะมอบตัวแล้วก็หนีค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบบ้านหลังนึงค่ะคุณผู้ชม
เป็นบ้านไม้สักทองขนาดใหญ่เลยนะคะ
บ้านหลังนี้คาดว่าเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ปุ๊ก่อเหตุฆ่ายกครัว
ครอบครัวของภรรยาถึงห้าศพ
บ้านไม้สักทองตรงนี้ค่ะอยู่ไม่ไกลจากบ้านของพ่อตานะคะ
ห่างกันไปประมาณสองกิโล บ้านยังสร้างไม่เสร็จ

นักข่าวของเราก็เลยไปถามชาวบ้านได้ข้อมูลมาแบบนี้
ปุ๊เนี่ยบอกว่าบ้านหลังนี้ใช้ไม้สักทั้งหลังนะ

ไม้สักทองมีราคาต้นละสี่แสนบาท
รวมแล้วเสาบ้านทั้งหมดยี่สิบหกต้น
เฉพาะเสานะสิบล้านสี่แสนบาทโดยประมาณ

เฉพาะเสาส่วนตัวบ้านทำจากไม้สักเหมือนกัน
ตัวบ้านเนี่ยราคาประมาณสามล้านสองแสนบาท
สารพระภูมิของบ้านก็ไม้สักเหมือนกัน

เบ็ดเสร็จนะคะบ้านหลังนี้
ปุ๊สร้างขึ้นด้วยเงินประมาณสิบห้าล้านบาท
อันนี้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านแถวนั้นน่ะนะคะ
บอกว่าบ้านหลังนี้ในปุ๊กลงทุนสร้าง
แต่ที่ดินเป็นของครอบครัวภรรยาค่ะ
ประเด็นนี้แหละก็เลยทำให้ในปุ๊ไปขอบ้านคืน
แต่ก็อ้างว่าฝั่งครอบครัวภรรยาไม่ยอมคืนให้
ก็เลยลงมือก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
เพราะมันเป็นที่ดินของภรรยาเขาไงใช่ไหม
ทีนี้พอมีปัญหาเรื่องจะแยกทงแยกทางอะไรกัน
มันก็เคลียร์กันไม่ลงตัวใช่ไหมครับ
ท่ามกลางความสงสัยของครอบครัวของภรรยา
หรือว่าคนในพื้นที่ว่าในปุ๊ไปรวยมาจากไหน
เพราะว่ามาคบกับทางนางกัญญพัฒน์
มาอยู่เป็นลูกเขยของครอบครัวนี้เขาได้ไม่นานเนี่ย
ซื้อทรัพย์สมบัติต่างให้เขาเยอะแยะไปหมด
ตัวเองก็บอกเพียงแค่ว่าเล่นหุ้น

ทั้งบ้านทั้งรถยนต์อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับ
คือมีข้อมูลนะครับ
ซึ่งอายุห้าสิบแปดปีนะครับ

ทุ่มเททรัพย์สินเงินทองให้กับบ้านของฝ่ายหญิงมาก
ส่วนตัวเสียใจที่ทำไมลูกชายถึงต้องทุ่มเทอะไรมากมายขนาดนี้
ทั้งที่ตัวลูกชายเองยังต้องแบกรับภาระ
เลี้ยงดูลูกสามคนที่เกิดกับภรรยาเก่า
ก็เลี้ยงดูอยู่เพียงลำพัง
ลูกชายไม่เคยส่งเสียเงินมาเลี้ยงดูลูกสามคนที่เกิดกับภรรยาเก่า
ที่อยู่กับแม่ที่ระนองเลยนะ
แต่ว่าไปทุ่มเทให้กับทางฝั่งภรรยาใหม่ที่อุตรดิษฐ์มาก
แล้วพอลูกชายอันนี้แม่เขาอ้างนะ
บอกว่าลูกชายเนี่ยมักโทรมาระบายให้ฟังว่าทะเลาะกับภรรยาใหม่บ่อยมาก
ถูกฝ่ายหญิงด่าทอด้วยถ้อยคำรุนแรง
มีครั้งหนึ่งลูกชายให้สร้อยคอทองคำหนักสามบาทกับแม่
แต่พอฝ่ายหญิงรู้ก็ทะเลาะกัน
ลูกชายต้องมาขอให้แม่ขายสร้อยแล้วเอาเงินโอนคืนให้ฝ่ายหญิง

แม่ปุ๊อะนะเขาบอกแบบนี้
ก็ทางตำรวจนะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

บอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เนื่องจากแค้นเรื่องของทรัพย์สิน
มีปัญหาทะเลาะสะสมมาตั้งแต่อดีต
ส่วนในกุ้งพยานที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
ขณะนี้สั่งให้พนักงานสอบสวนเร่งติดตามตัวมาสอบปากคำแล้ว
หากการสอบสวนพบว่ามีผู้อยู่เบื้องหลัง

ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยอย่างไม่ละเว้น
จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหา
ยังพบว่ามีคดีช่อกงในพื้นที่จังหวัดชนบุรีอยู่ด้วยนะครับ
ส่วนการตรวจสอบอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุขณะนี้
ให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบว่าปืนมีทะเบียนถูกต้องหรือไม่
เคยใช้ก่อคดีอื่นมาหรือไม่
เรื่องต้นพบว่าปืนที่ใช้ในการก่อเหตุกับปลอกกระสุนปืนเป็นชนิดเดียวกัน
ซึ่งผู้ต้องหาบอกว่าซื้อปืนมาจากเพื่อนสนิทชื่อว่าในตั้ม

แล้วก็เมื่อคืนนี้หลังจากที่ตำรวจได้รับตัวในปุ๊มาจากพื้นที่ที่ระนองที่ควบคุมตัวได้นะครับ
ก็นำไปฝากขังไว้ชั่วคราวที่โรงพักษพลับแหล่อุตรดิษฐ์
แล้วก็ต้องให้จับตาดูผู้ต้องหากันอย่างใกล้ชิด
ตลอดทั้งคืนเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าในปุ๊นี่โอ้โหท่าทางเครียดมาก
นอนไม่หลับเลยตะโกนขอสิบเวรบอกขอสูบบุหรี่
ขอบุหรี่มาสูบหน่อยแต่ว่าตำรวจเขาไม่อนุญาต
กระทั่งหกโมงเช้าตำรวจเวรคุมขังก็เอาข้าวไปให้กิน
ปุ๊ก็หลับไปสักสิบห้านาทีแล้วก็ร้องขอนมกล่อง
ส่วนการจัดเวรยามเฝ้าตำรวจสพลับแลจัดกำลังไว้สองนาย
นั่งอยู่หน้าห้องขังก็พยายามที่จะพูดคุยด้วย
เวลาที่ในปุ๊ไม่ยอมนอนหลับอะไรอย่างนี้สลับเวรยามกันทุกสองชั่วโมง
ก็กลัวว่าผู้ต้องหาจะเครียดเดี๋ยวจะทำร้ายตัวเองนะครับ
เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยตำรวจบอกว่าในปุ๊ช่วงระหว่างที่คุยกันด้วยนะ
ช่วงที่ถูกควบคุมตัวอยู่นะฮะได้เล่าปมเหตุที่ลงมือบอกว่า
กดดันอึดอัดมานานเนื่องจากภรรยาชอบต่อว่าด่าทอ
และบอกเลิกบ่อยจนทำให้เครียด แล้วเขาก็ต้องหันไปเสพยาเสพติด
ประกอบกับได้ทุ่มเทเงินทองให้กับครอบครัวนี้ไปหลายล้านบาท
แต่พักหลังกลับถูกบีบให้ออกจากครอบครัว โดยทางครอบครัวของภรรยา
ไม่ยอมคืนทรัพย์สมบัติให้ อันนี้ก็กล่าวอ้างแบบนี้
หลังทำแผนตำรวจก็แจ้งข้อหาห้าข้อหากับนายปุ๊นะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย
พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
พนักงานสอบสวนจะนำตัวในปุ๊ไปฝากขังต่อศาลจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวต่อไป
ส่วนอีกหนึ่งข้อหานะคะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
ก็คือข้อหาในคดีช่อโกงอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อหาที่ในปุ๊ถูกดำเนินคดีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเรืองศักดิ์บัวแดงผู้กำกับการสพศรีราชาเปิดเผยแบบนี้ค่ะ
เมื่อสี่มกราคมที่ผ่านมาบาทหลวงชัยโยกิจสกุลอายุหกสิบหกปี
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับในปุ๊ค่ะ ข้อหาช่อกงเงิน สามสิบ ล้านบาท โอ้โห
เมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในปุ๊ไปขอความช่วยเหลือจากบาทหลวง
นำเอกสารที่ดินจังหวัดภูเก็ตเนื้อที่ประมาณสิบไร่
แล้วก็อ้างว่าเป็นที่ดินของตัวเองขายที่ดินตรงนี้สามสิบห้าล้านบาท
ขายได้แล้วแต่ว่าไม่สามารถถอนเงินออกมาจากบัญชีได้
บัญชีถูกอายัดเคยมีคดีเก่าที่ญาติพี่น้อง

ก็เลยมาขอร้องบาทหลวงชายโยให้ช่วยหาเงิน
เพื่อนำไปใช้เป็นค่าใช้จ่าย
ในการดำเนินการเอาเงิน สามสิบห้า ล้านบาทออกจากบัญชีที่ถูกอายัดเอาไว้
บาทหลวงชายโยท่านก็หลงเชื่อค่ะ
โอนเงินให้ไปสามสิบล้านบาท

เงินของบัตรหลวงชายโยพบว่าเป็นเงินที่สามารถตรวจสอบได้
แต่ในปุ๊เนี่ยไปช่อกงไปหลอกเขา
หลังจากนี้ก็ต้องส่งพนักงานสอบสวนสพศรีราชา

เอาแล้วก็ไปให้กับทางครอบครัวของภรรยาเนี่ยมันมาจากเรื่องพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตทั้งห้าศพนะครับที่เกิดจากฝีมือของนายปุ๊นะฮะ
ทางชาวบ้านทางญาติญาติเขาก็แยกบำเพ็ญกุศลกันไว้สองวัดนะครับ
วัดหนึ่งก็คือนางกัญญพัฒน์ภรรยาของในปุ๊กับพ่อและแม่ ก็คือเมียพ่อตาแม่ยาย
อีกวัดหนึ่งก็จะเป็นฝาแฝดของแม่ยายกับพี่สาวของแม่ยาย
ส่วนภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะก็เป็นพื้นที่ที่วัดเกาะวารีนะครับ
ที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพนายวิรัตินางน้ำพึ่งและนางกัญญพัฒน์
พ่อตาแม่ยายและภรรยาของในปุ๊คืนนี้เป็นคืนที่สองนะครับ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าชาวบ้านในพื้นที่ก็ร่วมกันจัดพิธีศพให้กับทั้งสามคน
เพราะว่าญาติพี่น้องก็แทบไม่เหลือแล้ว บางคนก็ยังบาดจกบาดเจ็บอยู่นะครับ
คืนนี้นางสุกัญญาและนายเอกราชน้องคนเล็กและคู่เขยที่รอดชีวิตมาอย่างบุดหวิด
ไม่ได้เดินทางมาร่วมพิธีด้วยนะครับ ก็มีชาวบ้านมีเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตที่มาร่วมพิธีกัน
ทุกคนก็ใจชื้นขึ้นที่ตำรวจทำงานอย่างรวดเร็วสามารถจับกลุ่มตัวในปุ๊มือปืนผู้ก่อเหตุได้
แต่ก็ยังมีชาวบ้านหลายคนที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจไม่นำตัวในปุ๊มาทำแผนในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะว่าพฤติกรรมของนายปุ๊เนี่ยถึงขั้นยิงคนตายห้าคนวิ่งไล่ยิงเขาไปทั่วด้วยเนี่ย
ดีที่บางคนเขาหลบหนีได้ทันเนี่ยนะตอนทำยังกล้าทำแต่พอตอนรับโทษแค่ทำแผนยังไม่กล้ามาในพื้นที่
นี่ชาวบ้านเขาแบบติดใจมากนะครับ เพื่อนสนิทของนางกัญญาพัฒน์ภรรยาของนายปุ๊บอกว่า
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะเขาถึงขั้นเขียนป้ายเอาไว้เลยฮะ
เขียนป้ายเอาไว้ที่งานศพเลยร้องขอความเป็นธรรมร้องขอให้กระบวนการยุติธรรม
ดำเนินการกับในปุ๊อย่างสูงสุดด้วยการลงโทษประหารชีวิตเท่านั้น
เพราะการกระทำของนายปุ๊นั้นถือว่าเป็นภัยต่อสังคมมาก
ในใจก็อยากอยากให้ตำรวจพาตัวมาทำแผนนะครับ เพราะว่า ตอนทำยังกล้าทำแล้วแบบ
ตอนทำแผนน่าจะกล้ามาครับอะไรประมาณนี้ครับ
ความต้องการก็คืออยากให้ตำรวจนะครับ แล้วก็กระบวนการทางกฎหมายนะครับ
ตัดสินขั้นเด็ดขาดก็คือประหารชีวิตเลยครับ เพราะว่าถ้าออกมาอยู่ข้างนอก
มันก็จะเป็นภัยต่อสังคม แล้วก็ต่อชุมชนที่นี่ด้วยครับเพราะว่าไม่รู้
เขาออกมาแล้วจะกลับตัวกลับใจได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้มันเป็นความแค้นเลยครับเพราะว่าไม่น่ามาทำแบบนี้กับครอบครัวเพื่อน
ที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่เล็กเลยครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะบ่ายสามโมงชาวบ้านจะช่วยกัน
เคลื่อนย้ายศพทั้งสามศพไปที่เชิงตะกอนกลางลานย่าหน้าวัดเกาะวารี
เพื่อประกอบพิธีชาปนกิจศพค่ะ
ส่วนที่วัดบ้านดงก็จะมีพิธีชาปนกิจศพนางน้ำผา
ฝาแฝดของแม่ยายและนางกระหนกวันพี่สาวของแม่ยาย
แต่ว่าการชาปนกิจทั้งสองศพนี้จะเป็นการชาปนกิจแบบเมนปกตินะคะ
ส่วนสามศพพ่อแม่ลูกนี่ชาวบ้านก็ช่วยสร้างเชิงตะกอนขึ้นมานะครับ